ปกติเนี่ยเราเห็นพี่เท่จับไมค์ร้องเพลงใช่ไหม
แต่ตอนนี้ขอพลิกบทบาทมารับงานละครกับเขาบ้างนะคะ
คือต้องบอกว่านานทีจะเห็นพี่เท่ยอมใจอ่อนมารับงานแสดงนะคะ
รู้อีกทีนึงพี่เท่อุเทนพรมมินของเราวัยสี่สิบห้าปีก็มารับงานละครแล้ว
แถมเรื่องนี้ยังได้ร่วมแสดงกับเพื่อนซีพี่หนุ่มสอนรามอีกด้วย
งานนี้จะมีให้คำปรึกษาในฐานะคุณพ่อลูกสองหรือเปล่า
เพราะลูกคนแรกของพี่เท่เนี่ยอายุแปดขวบแล้วนะ
ต้องมาฟังแล้วก็รวมไปถึงข่าวแขวนไมค์ว่าจะไม่ทำเพลงแล้ว

เรามาฟังพี่เทพเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยจ้า
ดีที่บทมันป้วนเปี้ยนอยู่กับ ดนตรีใช่ครับก็เลยก็เลย รับปากว่าจะเล่นเรื่องนี้ครับ ที่สำคัญมีพี่หนุ่มสอนรามเพื่อน มาเล่นด้วย เพื่อนรักเล่น
คุยกันไงคะเรื่องมีลูกเนาะเขาเพิ่งกำลังจะมีน้อง ใช่ครับก็มีการปรึกษากันเรื่อยๆสนุกสนานกับการเลี้ยงลูกครับ
ทำให้หน้าตาสดชื่นนะครับการมีลูกก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเพราะปิดอู่แล้วครับพี่ไปจัดการทำหมันเรียบร้อยแล้วครับ
มันชายเรียบร้อยแล้วครับ งานเพลงไม่ได้แขวนไมค์ใช่ไหมคะพี่เท่
ไม่ได้แขวนครับก็ยังคงมีเพลงเรื่อยนะฮะ
แต่ว่าเพลงทำใหม่เนี่ยอาจจะยากนิดนึง
เพราะด้วยสภาพของวงการเพลงณปัจจุบัน
ละครก็มีอยู่เรื่อยนะครับก็รับใช้